มีชายวัยห้าสิบสามปีเขาโชว์ดื่มน้ำกระท่อมโดยบอกว่า
เขาเนี่ยดื่มเป็นประจำเลยแล้วดื่มแบบเพื่อเป็นยา
แต่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายฝ่ายกังวลเรื่องนี้บอกว่าห่วงวัยรุ่นค่ะ
กลัวว่าเห็นแบบนี้แล้วจะเรียนแบบแล้วเอาไปใช้ในทางที่ผิด
หลังจากรัฐบาลประกาศปลดล็อกพืชกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่
ในพรบยาเสพติดให้โทษฉบับที่แปด พศสองพัน
ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะ
ทีนี้ก็ทราบมาว่ามีผู้ที่ชื่นชอบดื่มน้ำกระท่อมสายธรรมชาติ
เพื่อเป็นยาสมุนไพรเนี่ยเนี่ยค่ะคุณลุงคนนี้นี่เอง
ทางผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพบในพจน์คำดีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่ง
ซึ่งเมื่อสักครู่อย่างที่เห็นคือโชว์ดื่มให้ดูเลยนะคะ
นายพฤษบอกว่าเขาดื่มน้ำกระท่อมเป็นประจำเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้ว
เพราะเชื่อในสรรพคุณว่ามีฤทธิ์ช่วยรักษาสุขภาพป้องกันเบาหวานความดัน
รวมทั้งเรื่องของอาการปวดฟันแล้วก็ปวดท้องต่างนะคะ
โดยจะใช้วิธีต้มด้วยเตาถ่านให้ตัวยาในใบกระท่อมออกมาอย่างเต็มที่ค่ะ
ทีนี้รสชาติเป็นไงเขาบอกว่าน้ำกระท่อมจะมีรสชาติฝาดและขม
บางคนนำไปผสมน้ำอัดลมหรือใส่บ๊วยเค็มเพื่อปรับรสชาติให้มันดื่มง่ายขึ้น
พอดื่มไปแล้วก็จะสดชื่นกระปี้กระเป๋าทำงานสู้แดดได้สบาย

แต่ถ้าถูกฝนจะทำให้มีอาการหนาวในและหมดเรี่ยวแรงด้วยนะ
มันก็เหมือนมีเอฟเฟคมีผลข้างเคียงของมัน
โดยส่วนตัวคุณลุงบอกว่ามองว่าการปลดล็อกพืชกระท่อมเป็นผลดี
เพราะว่าเป็นพืชสมุนไพรพื้นบ้านที่มีประโยชน์
เน้นดื่มรักษามีฤทธิมืนเมาน้อยกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คนที่ดื่มจึงไม่ค่อยสร้างความเดือดร้อนหรือไปก่อเหตุอาชญากรรม
แต่ทีนี้เขาก็แสดงความเป็นห่วงมานะคะถึงกลุ่มเยาวชนที่ยังอยู่ในวัยคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการ
ถ้ามีการมั่วสุมนำไปใช้ผิดประเภทเนี่ยเดือดร้อนทั้งตัวเองและคนอื่นได้นะคะ
ทางด้านของพันตำรวจเอกปียพงศ์วงเกตใจผู้กำกับการสภบ้านโป่งบอกว่า
ตอนนี้สั่งเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังแล้วโดยเฉพาะแหล่งมั่วสุมที่อาจจะมีวัยรุ่นเนี่ย
มาตั้งกลุ่มต้มน้ำกระท่อมผสมสารเสพติดอื่นๆตลอดจนถึงการซื้อขาย
ถ้าพบกระทำความผิดเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้เหมือนกันนะคะ
ก็คือเขาปลดล็อกออกมาเนี่ยนะคะเพื่อเพื่อให้ใช้เป็นยา ใช้ทางยาใช่
ให้ใช้ปริมาณที่มันเหมาะสมนะคะแต่อันนี้มันต้องยอมรับจริงนะ
ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการใช้ของแต่ละคนโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ย